ส่วนเหตุการณ์นี้นะคุณเกิดขึ้นกลางเมืองเลยแล้วน่ากลัวมาก
หัวหน้ากับลูกน้องลูกน้องน่ะเป็นรอปภค่ะที่สวนลุมนะ
ปรากฏว่าลูกน้องไม่พอใจแค้นหัวหน้าเหลือเกิน
ใช้งานหนักชอบด่าทอหัวหน้าขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
ลูกน้องเอามีดไปจ้วงแทงจนหัวหน้าตายเลยค่ะ
ตำรวจเนี่ยสอนอลุมพินีต้องตามตัวฝั่งลูกน้องรปภที่ก่อเหตุคือนายสวาสศรีราชเหล่า
อายุสี่สิบสี่ปีค่ะ จับเร็วสิ เพราะว่าเขาหนีไง จับได้เร็วนะคุณนะ ครับ
พอหลังจากก่อเหตุนะเขาหนีมาที่ห้องพักเขาแล้วห้องพักก็อยู่ไม่ไกล
แถวย่านนั้นน่ะก็คือช่องนนทรีค่ะทีเนี้ยพอไปจับกุมได้เจอเสื้อผ้า
เสื้อผ้าไอ้ที่ใส่ชุดนี้แหละตอนที่ก่อเหตุแล้วก็เจอมีดมีดที่เป็นอาวุธปลิด
ชีพหัวหน้างานเนี่ยคือมีดยาวสามสิบเซนด้ามหนึ่งแล้วก็มอเตอร์ไซค์
คันที่ขี่ไปก่อเหตุนะคะจากการสอบสวนเนี่ยตัวลูกน้องเขาก็รับสารภาพ
ผมเอามีดแทงหัวหน้ารอปภคือนายอารมณ์บุญนานอายุห้าสิบหกปีจริง
ตำรวจถามไงเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงต้องไปแทงหัวหน้าแบบนั้น
คือฝั่งลูกน้องก็บอกว่าผมน่ะ
มีเรื่องกับทางหัวหน้ามาก่อนแล้วแหละ
เพราะว่าทางฝั่งหัวหน้านะชอบใช้งานผมหนัก
อีกอย่างหนึ่งด่าผมตลอดเลย
จริงก็แค่จะเข้าไปคุยด้วยนะ
แต่เหตุการณ์มันบานปลายจนถึงขั้นเอามีดแทง

เห็นถือมีดแบบควักมีดออกมาแล้วก็จ้วงแทงเลย

ใช่ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวลูกน้องรอปภคนนี้

แล้วก็ดำเนินคดีโดนเรื่องของฆ่าผู้อื่นนะคะ